ชาวบ้านเนี่ยเขาแจ้งไปยังตำรวจสพบ้านดุง
บอกไปเจอพระรูปหนึ่ง
เมาอยู่ที่หน้าวัดในหมู่บ้านบ้านหัวฝ่าย
ผู้ใหญ่บ้านเป็นคนแจ้งนะฮะ
เดินโซซัดโซเซไปทางบ้านดงหวาย
ยกขวดเหล้าแบบกระดก
เอือกเอือกเลยเหมือนหิวน้ำเลย
ก็เลยแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบตำรวจก็เลยไปนะฮะนี่ฮะ
แล้วเจอจริงครับนี่ตอนนี้กลับมาที่วัดแล้ว
วัดห้วยประโดเนี่ยพระพิสุนี่เมาพูดจาไม่รู้เรื่อง
ตำรวจคุมตัวมานะครับ เอามาที่วัดห้วยประโด
เพื่อให้เจ้าคณะตำบลบ้านดุงเขตหนึ่งเนี่ยท่านสักถาม ค่ะ
คือแทบไม่ต้องถามอะไรมากฮะเมาอ้อแออ้อแอ
พูดจาไม่รู้เรื่องเลยนะครับ พระรูปนี้อายุห้าสิบสี่ปีแล้วนะครับ
ชื่อพระมณีลาตะทะโรนะฮะลาตะทะโลนะครับ
จากการตรวจสอบใบสุทธิเนี่ยพบว่าบวชเป็นพระจริงนะครับ
พื้นเพเป็นชาวตำบล ห้วยหลัวอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนคร
แล้วก็บวชที่วัดสว่าง ภูมิดล อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร
แต่ว่าตอนนี้มาอยู่ที่อุดรธานีที่อำเภอบ้านดุง
ไม่รู้มาถึงนี่ยังไง นี่ก็ดูสิเมาไหมล่ะ เห็นไหมฮะ
พูดจาลิ้นรัวบอกเมาจริงเมาตั้งแต่ปีใหม่แล้ว
ดื่มหนักไปหน่อยแม่มาเสียตรงเมาเนี่ยแหละ
อย่างอื่นอัตมาดีหมด แต่เจ้าคณะตำบลท่านบอกไม่เป็นไร ค่ะ
ศึกเถอะ จับศึกเรียบร้อย ที่สำคัญก็คือพอจับศึกแล้วเนี่ยนะ ค่ะ
ท่านผู้ชมคุณเห็นมาสอน หอบจีวงจีวอนหอบของหอบอะไรต่างนานาเนี่ย
แล้วก็หนีไปเลยหนีหายไปเลย ตำรวจเลยฝากเตือนว่าถ้าเจอเนี่ย ค่ะ
ขอให้ทราบว่าพ้นจากความเป็นพระไปแล้วนะฮะอืมค่ะ